อุบัติเหตุระทึกที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมฮะเป็นรถเก๋งที่ขับขับอยู่แล้วปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์อะอยู่ข้างหน้าทีเนี้ย
เก๋งก็เลยเสียหลักเสียหลักปุ๊บไปชนไอ้เสาเสาบอกเขาเรียกว่าอะไรอะเสาป้ายบอกทางอะคุณผู้ชมรถขาดสองท่อนเลยอะ ค่ะ

แหลกละเอียดเลยคุณผู้ชมแบบนี้
มอเตอร์ไซคันนั้นตัดหน้าไปเสียหลักแล้ว ออกซ้ายชนปั้งเข้าไปฮะ ในรถเก๋งเนี่ยมีสองคนคุณผู้ชม
เหตุเกิดบนถนนสายตรังทุ่งสงที่อำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราช คนนั่งข้างคนขับเนี่ยเจ็บสาหัสครับ
ชื่อนางสาวฉัตติมา ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสงไป
ส่วนคนขับคือนายพรศักดิ์อายุสี่สิบสามปีเจ็บเล็กน้อยครับ
โอ้โหสภาพแบบนี้ใครเห็นก็น่าจะมีความสูญเสียเลยนะฮะ
แต่ว่านี่เจ็บสาหัสครับคนนั่งข้างคนขับ
ริง ใช่ใช่ฉีกเลยอะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนขับเขาบอกว่าขับมาจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
่งหน้าทุ่งสงศ์แล้วมีมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่เลนซ้าย
เปลี่ยนเลนขวากระทันหันเขาตกใจตกใจปุ๊บเหยียบเบรกทันทีครับ
ก็เลยเสียหลักชนป้ายเข้าไปแบบนี้เลยฮะ
หวังว่าคนเจ็บจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ